สวัสดีครับได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับคุณจูด้งครับ ครับสวัสดีครับเมื่อกี้ผิดคิวนิดหน่อยแหมเฮ้ยแต่วันนี้ทำไมเหลือกัน
สองคนล่ะครับเนี่ย นั่นน่ะสิแม่ชีสาทิ้งเราไปแล้ว
ลายาวเลยกลับมาอีกทีเมษา โอ้ยอะไรจะยาว
ผมชนะและน้องจูด้งนะฮะและเรื่องราวข่าวสารของเราก็มี
ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยแต่ในวันนี้เนี่ย
ก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาพูดคุยกับเรากันด้วยนะครับ
อย่านั่งดูเฉย บอกกันหน่อยว่าคุณยังเป็นผู้ที่เหลือรอดจากเมื่อวานหรือเปล่า ใช่

กองสลากเขาประกาศทีไรมีทั้งหน้าเศร้าหน้ายิ้มก็ว่ากันไปอะเนาะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกฎจราจรกันหน่อยเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่นะคุณจูด้งนะ เขาจะมีกฎใหม่ออกมาเรื่อ อา อืม
ตัดแต้ม ตัดแต้มอะไร ตัดแต้มในใบขับขี่ ถ้าหากว่าทำผิดกฎจราจรบ่อยๆ แต้มหมดอดขับนะบอกให้ อ๋อ เออ อ๋อ ครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มกันที่เรื่องการตัดแต้มใบขับขี่
ถามว่าจะทำยังไงมันตัดแต้มเหมือนในฟุตบงฟุตบอลไหม

ไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ในการขับรถหรือตัดแต้มใบขับขี่เ พื่อเป็นการเสริมสร้างวินัยจราจร ครับ
และเป็นการลดอุบัติเหตุทางท้องถนนนั่นเองนะครับแต่ละคนจะมีกี่แต้ม
แต้ม สิบสองคะแนนฮะหากทำผิดกฎจราจรในยี่สิบฐานความผิด อ๋อ
จะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คะแนนก็แล้วแต่ความผิดหนักเบาไม่เท่ากัน
อธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นการใช้มือถือขณะขับรถ
หรือว่าไม่ติดป้ายทะเบียนเนี่ยอันเนี้ยตัดหนึ่งแต้ม แต่ถ้าคุณนะทำผิดมากไปกว่านั้นอย่าง
เช่นฝ่าไฟแดงอันนี้โดนไปเลยสองแต้ม แล้วถ้าชนแล้วหนีโอ้ยหนักสามคะแนน สามคะแนน
แล้วถ้าเมาแล้วขับเอาไปเลยสี่คะแนนโดนตัดนะไม่ใช่ได้นะ
แล้วถ้าหักตัดแล้วเนี่ยสิบสองคะแนนที่คุณได้ต่อปีเนี่ยมันหมดเหลือ
ไม่มีแต้มเหลือแล้วไงอดขับแล้วไง
และถ้าหากฝ่าฝืนในช่วงพักใบขับขี่คือถ้าโดนยึดใบขับขี่
โดนพักใบขับขี่ไปแล้วยังจะไปขับรถอีก
มีโทษนะฮะโทษจำคุกสามเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วถ้าจะได้ใบนั้นกลับมาทำยังไง ต้องไปอบรมกับกรมการขนส่งทางบก ทำไงฮะ
หรือว่ารอครบหนึ่งปีถึงจะได้คะแนนคืนนะครับ
แต่ถ้าหากถูกพักใบขับขี่สามครั้งใน
ปีเรียกว่าทำผิดซ้ำซ้อนซ้ำซากจนไม่มีคะแนนเหลือสามปีติด
ก็ถูกเพิกถอนใบขับขี่ไปซะเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่ทำขึ้นมาแบบนี้เนี่ ยเพื่อให้เราเนี่ยมีวินัยในการขับรถมากยิ่ง ขึ้น ครับอ๋อ
อย่างแรกเลยนะไอ้เรื่องของกฎมันจะไม่ออกมาหรอกครับ
ถ้าหากว่าเราทุกคนช่วยกันในเรื่องของการขับรถขับราให้มันถูกต้องตามกฎหมายพูดง่าย
มันต้องมีจิตสำนึก ในเรื่องแบบนี้นะ เออผมว่านะ จิตสำนึกก็ส่วนหนึ่ง อืม ใช่
แต่การขับรถเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงสาธารณะด้วย
ก็คือต้องมีน้ำใจให้กันและกันนั่นเองครับ
ใช่ครับมาแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนแบบกลับบ้านก็กังวลว่าเอ๊ะโควิดมันจะกลับมาระบาดหรือเปล่า
หากว่าเฮ้ยมีที่ฉีดวัคซีนไหมวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับ
นี่ครับหลายคนก็กังวลนะครับทางปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกว่าผู้ป่วยโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปตามคาดนะครับ
ประชาชนหลายคนเนี่ยก็สนใจเข้ารับวัคซีนป้องกันมากขึ้นครับ
ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับเลยสั่งให้ทุกโรงพยาบาลรวมไปถึงโรงพยาบาลระดับตำบลด้วยนะครับ
เปิดจุดบริการฉีดวัคซีนพร้อมประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบครับ
และวัคซีนเนี่ยมีจำนวนเพียงพอนะครับพร้อมทั้งจัดบริการเชิงรุก
ฉีดกับกลุ่มเสี่ยงนะครับหกศูนย์แปดถึงในพื้นที่เลยนะครับ
หลายคนแบบออกมาลำบากนะหรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
กลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังหรือว่าหญิงตั้งครรภ์นะฮะขณะนี้ครับจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเข้ารับการรักษา
ในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าอาการไม่รุนแรงนะ
แพทย์ก็เลยจ่ายยาแล้วก็รักษาแบบผู้ป่วยนอก home isolation
ก็ว่าไปสำหรับผู้เสียชีวิตยังเพิ่มไม่มากครับ
ก็มีเฉลี่ยไม่เกินสิบรายต่อวันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามคาดการณ์ว่า
ครับแต่ก็ต้องคอยดูแลรักษาตัวเองให้แข็งแรงไว้เนาะ ใช่ครับ
ช่วงเทศกาลก็น่าเป็นห่วงเนาะก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ช่วงหน้าหนาวไง
ปีใหม่มันจะเข้าสู่หน้าหนาวก็จะเป็นวงเป็นหวัดกันง่ายหน่อย ใช่
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกัน
เรื่องของการปล่อยให้มีกัญชาเสรีคือในทางที่ดีมันดีถูกไหมจูด้ง
อย่าเพิ่งไปตกใจคือทางที่ดีเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นถูกไหม
แต่ในเรื่องของมาบอกว่าเป็นกัญชาเสรีหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่า
จะดูดตรงไหนก็ได้จะเสพตรงไหนก็ได้ไอ้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญเด็กเยาวชนพอได้ไปเริ่มใช้ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
มันก็เป็นภาพที่เราเองดูแล้วน่าเป็นห่วง
ตอนแรกก็นึกว่าอ๋อแล้วแถวไหนอะชนบุรี
ข้าวหลามหนองมนต์มั้ง เออใช่หรือเปล่าอะ
ไม่ใช่ข้าวหลามถือมาเป็นบ้องอย่างนี้
ไม่ได้แงะออกมามีข้าวเหนียวข้างใน มีแต่เป็นกัญชา ไม่มีนะ
โอ้โห แล้วเด็กอะครับคุณผู้ชม อายุเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ ยังเล็กอยู่เลย เก้าถึงสิบขวบเท่านั้นเอง
มานั่งดูดอย่างนี้ครับอยู่ข้างทางข้างถนน
คนที่เขาพบเห็นก็ไม่สบายใจก็เลยมาถ่ายรูปนี้เอาไว้
แล้วก็ตั้งคำถามกับสังคมตัวโตเลยว่า กัญชาเสรี ครับ
ประเทศไทยของเราพร้อมแล้วหรือยัง เนี่ยต้องมานั่งถกเถียงกันเรื่องนี้อีกนะ เออ
คือคนที่เขาโพสต์เอาไว้เขาระบุไว้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดใกล้ใกล้กับบ้านเขาเลย
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยโอ้โห อายุเก้าถึงสิบขวบเท่านั้นเอง
เนี่ยฮะแล้วเขาก็ตั้งคำถามตัวใหญ่ที่ผมบอกไปว่า แล้วถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเห็นแบบนี้เนี่ย ครับ
เราจะ ทำยังไงเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง เออ
คือผมเองก็ไม่ได้แอนตี้ว่าเฮ้ยกัญชามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
แอนตี้กัญชาเสรีแต่เราต้องมีทิศทางที่มันถูกต้องถูกไหม
อะไปถามคนนี้นะฮะคนที่โพสต์นะครับก็คือนายกริติวัฒน์อายุสามสิบห้าปีคนนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บริเวณสะพานปลาเก่าพัทยาใต้
ตรงข้ามกับซอยชายหาดสิบหกอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
พบเห็นเด็กสองคนเด็กจริงฮะเก้าถึงสิบขวบเท่านั้นเอง
ตอนแรกเขาคิดว่าเล่นกันละมั้งก็อย่างที่ผมพูดไปกึ่งเล่นกึ่งจริง
ว่าเอ้านี่มันข้าวหลามหรือเปล่าเออไม่ใช่ฮะมันคือบ้องกัญชาเลยครับ
โอ้โหตัวคนที่เขาถ่ายเอาไว้เขาก็ไม่สบายใจนะก็เลยเดินไปสอบถามไปพูดคุยกับเด็กหน่อย
เด็กเขาก็เหมือนกับว่าตอบแบบทีเล่นทีจริงหรือว่าตอบแบบกวน
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าอะไรเด็กเขาตอบสวนกลับมาว่า
นี่ก็ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม
อารมณ์ประมาณนั้น แล้วด้วยความที่คนที่เขาโพสต์เนี่ย อ่า

แล้วก็สอนเด็กถึงพิษภัยของการใช้กัญชา

เขาบอกว่าเด็กดูเหมือนจะไม่ฟังเขาเลย

พ่อผมเป็นทหาร โอ้โหแล้วมันเกี่ยวอะไรอะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยนะฮะเฮ้ย เออ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเอามาลงเฟซบุ๊คไว้แบบนี้
เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่ตรงนั้นให้ช่วยลงมาดูแลหน่อย
และเมื่อโพสต์ลงไปแล้วเป็นข่าวไปแล้วคุณผู้ชมครับ
หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ดำเนินการอย่างว่องไวนะคุณจูด้ง

ใช่แล้วครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเช้าวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
พนักงานเทศกิจฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการเมืองพัทยาฮะ
ก็ไปพบกับหนึ่งในสองเยาวชนที่ปรากฏในภาพ
แล้วก็ตรวจสอบนะไปเจอกับหนึ่งคนที่เป็นเด็กอยู่ในนั้น
ชื่อว่าเด็กชายเอ็มนามสมมุติ
เด็กคนนี้โอ้โหพอฟังเรื่องราวเขาแล้วเนี่ย
ก็ต้องมาตั้งคำถามกับสังคมอีกว่าจะยังไงกันดี
เพราะว่าเด็กคนนี้เพิ่งหนีออกจากบ้านพักเด็กและครอบครัว
ที่จังหวัดชนบุรีแล้วหนีมาอยู่กับยายที่ย่านบ้านโรงโป๊ะ
ตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
แล้วถึงขั้นยังไงรู้ไหมจูด้ง คุณผู้ชมฮะฟังแล้วตกใจมากยังไงฮะ
เด็กฮะเอามีดแทงยายตัวเองแล้วหนีออกจากบ้าน
แล้วมานั่งผีกัญชา เนี่ยฮะ ทำท่าแบบจะแทงยายทะเลาะกับยายอะ โอ้โห
แล้วหนีออกมาแล้วมานั่งพีคกัญชากับเพื่อนแบบนี้
เด็กเก้าขวบถึงสิบขวบโอ้โหงั้นต้องตั้งคำถามแล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะฮะ
ว่าสรุปแล้วเราจะดูแลเด็กอย่างนี้ยังไง ล่าสุดนะฮะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ใช่
ที่บางละมุงนะฮะรวมไปถึงฝ่ายปกครองด้วยก็พาเด็กคนนี้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องในการดูแลเด็กและเยาวชนครับ
ใช่ครับนี่ต้องฝากเตือนผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะให้ลงมาช่วยดูแลเรื่องนี้หน่อยเนาะ
ใกล้กันก็มีผู้ใหญ่อีกคนคอยดูแลเด็กสองคนนี้อยู่แต่กลายเป็นว่าไม่ห้ามไง
นั่นน่ะสิไปกันใหญ่เลยนะครับไปดูเรื่องของแท็กซี่หน่อยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหม่เลย
ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันคือกลุ่มนี้เขาไปเรียกแท็กซี่แต่ว่าเขามีชาวต่างชาติด้วยนะมาเป็นเพื่อนกัน
แท็กซี่บอกเฮ้ยน้องมีชาวต่างชาติเหรอ ขอเพิ่มสองร้อย ขอเพิ่มสองร้อย อืมฮะ ขอเพิ่มเหรอ
เสร็จแล้วไม่กดมิเตอร์ด้วยนะครับไปดูภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่งครับ
หมายถึงตูดกระโปรงหลังรถนะครับ

มีชาวต่างชาติเอามาสองร้อยนะฮะเสร็จแล้วไม่กดมิเตอร์ด้วยบอกให้เหมา
เขาก็เลยขึ้นนะดิฮะก็เลยบอกโอ้โหแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็เลยเอามาโพสต์บอกโกรธมากเลยแท็กซี่เนี่ยโบกเท่าไหร่ก็ไม่ไป
พอเจอแล้วก็เจอแบบนี้อีกก็เลยแบบเนี่ยโพสต์ลงโซเชียล
แล้วก็แฮชแท็กแถวประตูน้ำ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าย่านนี้หูแท็กซี่ส่วนใหญ่นะจะให้เหมาจริงๆฮะ
จนเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็หันไปเรียกแท็กซี่ผ่านแอปกันแล้ว
เพราะว่ามันก็จะไม่มีเรื่องของ การแบบนี้การเรียกเพิ่มอะไรแบบนี้
คือมันเป็นปัญหาที่เราเองเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้มาค่อนข้างบ่อยนะ ใช่
เรื่องของการไม่กดมิเตอร์บ้างเรื่องของการรับชาวต่างชาติ
แล้วก็ไปบีบบังคับให้เขาเนี่ยเหมาจ่ายไม่กดมิเตอร์
ใช่ บางทีก็ต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะไม่งั้นมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่าแท็กซี่ดีคนที่เขาทำถูกกฎหมายเนี่ย

ใช่ครับในทางกลับกันถ้าเราไปต่างประเทศแล้วเราเจอเขาเรียกเพิ่มแบบนี้

เอามาเรื่องนี้กันบ้างฮะโอ้อีกหนึ่งคำถามตัวโตในสังคมไทยคือผู้หญิงกับผู้ชายจะรักกันผมว่าไม่ใช่เรื่องผิด
จะพูดคุยอะไรกันมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เรื่องของเรื่องสถานะเนี่ยมันน่าสงสัยแล้วมันก็น่าคิด
คนหนึ่งเป็นคุณครูผู้หญิงนะ อีกคนนึงเป็นเด็กนักเรียนเป็น ผู้ชาย แล้วเขาคุยแชทกันในลักษณะแบบนี้ อาครับ อืมอืม
ถามคำนึงมันเหมาะสมหรือเปล่าครับ
อ้าวคุณดูไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าไปด้วยนะ เผื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านแล้วอาจจะมองเห็นแชทไม่ชัด ครับ
แชทที่พูดคุยกันเขาบอกแบบนี้นะว่าเป็นแชทของคุณครูสาวคนหนึ่ง ที่แชทไปคุยกับเด็กนักเรียนหนุ่มคนหนึ่ง ครับ
ลักษณะในเชิงชู้สาว คือมันมีประโยคบางประโยคที่อ่านแล้วเนี่ยไม่สบายใจอย่างเช่นประโยคที่ว่า ไปนอนหอครูให้หายคิดถึงไหม อ๋อ อาเฮ้ย
โรงเรียนเดียวกันด้วยในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ

ณะที่ว่าครูสาวโรงเรียนดังในสมุทรปราการมีกระแสในโซเชียลเหมือนว่าชวนนักเรียน
ชายขึ้นหอพักแล้วข้อมูลข่าวเขาก็มีการระบุแต่ไม่ขอยืนยัน เหมือนกับว่าเป็นข่าวลือ ว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง อืมฮะ ครั
พูดง่ายครูสาวคนนี้เคยคุยแชทแบบนี้ไม่ใช่แค่นักเรียนชายคนนี้คนเดียวอาจจะมีการคุยแบบนี้กับนักเรียนชายคนอื่นด้วย
พอมันมีข่าวหลุดออกมาแบบนี้ยังไม่ได้ฟันธงว่าจริงไม่จริงนะ หลายคนเป็นกังวลหลายคนเข้าไปดูแฟนเพจ Facebook อันนี้แล้วไปดูโพสต์นี้รวมไปถึงคอมเมนต์ ครับ
จริงหรือเท็จอย่างไรก็ต้องบอกแบบนี้เพราะข่าว
จริงข่าวปลอมบางทีก็ต้องไล่ดูกันก่อนด้วย

ตลาดสดห้วยขวางหน่อยชาวบ้านเขาบอกว่าเขากลัวมากเพราะว่าโครงสร้างของอาคารเนี่ยมันจะถล่มครับแต่ว่าเพราะอะไรถึงถล่มไปดูครับ นี่นะครับ ตลาดห้วยขวางตลาดสดนะครับ ดูแผ่นปูนนี้นะครับ
เคยแจ้งไปที่เพจชัดชาติแล้วนะครับ ยังคงเงียบหายนะครับ
การเคหาว่าไงครับ จะต้องเกิดอุบัติเหตุก่อนใช่ไหมหรือยังไงครับ
นี่ฮะมันจะหล่นแล้วนะฮะถ้าหล่นมานี่หัวคนนะเนี่ย
ระวังนะใครมาจอดรถตลาดห้วยขวางล็อกนี่ด้วยเลขอาถรรพ์ด้วยล็อกสิบสาม
โหเลขอาถรรพ์ซะด้วยหนึ่งสามนั่นน่ะสิ
และรอยร้าวเนี่ยก็ใหญ่มากด้วยนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะ
พัฒน์ ห้าจุดสอง ครับนำมาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกว่า
ทุกข์ของชาวบ้านต้องรอให้หล่นแล้วเกิดอุบัติเหตุก่อน
ถึงจะขยับล้อนะฮะ อันตรายมากนะตลาดสดห้วยขวางอืม
บริเวณล็อก หนึ่งสาม เป็นการรับผิดชอบของการเคหะแห่งชาติครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกชัดเจนว่าจุดตรงนี้นะครับ
เป็นตลาดสดห้วยขวางครับที่มีคานปูนเนี่ย
แตกร้าวอย่างที่เราเห็นแตกร้าวขนาดใหญ่เลย
เขาบอกว่าแม้ว่าจะแจ้งไปที่เพจของอาจารย์ชัชชาติ
สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นเดือนแล้วก็ตาม
ก็ยังไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบครับ
รวมทั้งร้องเรียนให้การเคหะแห่งชาติเนี่ย

เพราะว่าชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดเขาบอกว่า
เกรงว่าปูนนี้มันจะหล่นลงมาหรือว่าอาคารเนี่ยอาจจะถล่มได้นะครับ
เอางี้ละกันเดี๋ยวต้องเช็คกันให้ถูกอีกทีนะว่า
ตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของการเคหะแห่งชาติจริงหรือไม่
แล้วว่าเป็นการรับผิดชอบของใครกันแน่กับบริเวณตรงนี้

แล้วก็อย่าไปคิดว่าเออมาจับปงจับผิดอะไรกัน

ช่วยกันเป็นหูเป็นตามันจะได้ไม่เกิดเหตุสลดขึ้นนั่นเองนะครับ

เรื่องนี้กันบ้างนี่ก็เป็นหูเป็นตาเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาพบเห็นรถเก๋งคันหนึ่งท่าทางแปลกขับเร็ว
แล้วก็ขับสายไปสายมาก็เลยลองขับไปดูซิว่า
เอ๊ะใครขับรถเก๋งคันนี้มาโอ้โหพอรู้พอเห็นเท่านั้นแหละ

อ่า เนี่ยครับวุ้มไปอย่างนี้เลยนะเอาอย่างแรกก่อนนะ
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเร็ว
รวมไปถึงการขับแบบซ้ายทีขวาทีเนี่ยคำถามแรกคือ
พระขับรถได้ไหมเออนั่นสินะคุณผู้ชม
ไลน์มาบอกเราหน่อย ข้อความไลน์ข้างล่าง ฮะ
รอจะอ่านอยู่พระขับรถได้หรือเปล่า
แต่ที่เราเห็นเนี่ยจริงจริงเลยพระขับรถมาครับโอ้โห
แล้วเราก็ไม่ได้แน่ใจด้วยนะเอ๊ะพระทั้งสองรูปเนี่ย

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวบนถนนสุขุมวิทระยองแกลง
อำเภอแกลงจังหวัดระยองเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ไปสอบถามคนที่ถ่ายคลิปก็คือนางสาวบุญชื่น
บอกว่าช่วงเก้าโมงเช้าตัวเธอกำลังเดินทางไปทำธุระที่อำเภอแกลงนั่นแหละ
ระหว่างทางไปเจอกับรถเก๋งคันนี้
ขับสายไปสายมาปาดซ้ายทีขวาที

ตัวคนถ่ายคลิปเป็นคนบอกนะบอกว่ามีอยู่จังหวะหนึ่ง
รถคันนี้เหมือนจะไปเบียดกับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่ขอบทางด้านซ้ายด้วย
เห็นท่าไม่ดีอะงั้นหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้หน่อย
แล้วอยากรู้จริงเลยว่าใครเป็นคนขับรถคันนี้
แล้วพอขับไปเทียบไปเจอเท่านั้นแหละโอ้ โห ครับ
เธอนี่สะดุ้งเลยสรุปว่าเป็นพระ
พระท่านขับมาฮะพอดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมันก็มีความใช่อยู่นะ
เนี่ยเป็นไงเหลืองมาเลย
โอ้โฮ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห
นางสาวบุญชื่นยังบอกอีกว่าส่วนตัวสงสัยว่า
พระทำไมขับรถซิ่งได้ขนาดนี้แล้วขับรถได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมอย่าลืมบอกมานะแล้วก็ฝากไปถึงพระที่ปรากฏในคลิปด้วย
บอกว่าถ้าเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ย ขับรถ ระมัดระวังหน่อยนะจะขับได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ ไม่ขอก้าวล่วงแ ต่ ยังไงซะถ้าขับรถออก มาแล้ว ก็ ช่วยขับให้มันระวังระวังหน่อยอย่าขับเร็ว ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ค่ะ ก็เดิน ทางกำลังจะไปทำธุระ ที่ อำเภอ แกลงอะค่ะ
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมยังไงซะก็ลองบอกเรามาได้เนาะเราก็อยากรู้เหมือนกันในความเห็นของคุณผู้ชมนะว่าพระเนี่ยท่านขับรถได้หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสินะเคยเห็นแต่รถพระธรรมอันนี้รถพระซิ่ง นั่นน่ะ
ครับไปดูผัวเมียหน่อยเรื่องของผัวเมียครับเมียคนนี้เขาบอกว่าสุดทนแล้วจริงๆครับเจอผัวซ้อมหนักมากจนต้องพาลูกวัยห้าขวบหนีออกจากบ้านครับ

ผมว่าไปก็จะเสียเวลาซื่อ

ที่เห็นอยู่นี่คือนางสาววิพาพร
วงเดือนครับอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเธอก็นั่งระบายความในใจ
อยู่ข้างรถจักรยานคันเก่าของเธอนั่นแหละครับ
จอดอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำปั๊มแห่งหนึ่งครับ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ

เศร้าสิครับจับใจความนะจับใจความได้ว่าเธอเนี่ยเขาบอกว่าถูกสามีและพี่สาวต่อยครับ
เออไม่รู้สาเหตุด้วยนะก็เลยพาลูกชายวัยห้าขวบเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ครับออกจากบ้านไปเลย
ตั้งใจว่าจะไปหาญาติที่เปิดร้านอาหารที่บ้านโนนสมบูรณ์นู่นแหละครับที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อจะไปของานทำครับ
จากอุดรเนี่ยนะจะไปบึงกาฬ โอ้โหขี่มอไซค์ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญเธอมีเงินติดตัวเพียงแค่สามร้อยบาทนะครับเออ
พอเพื่อถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยเธอก็บอกว่ากลัวไม่ปลอดภัยบอกว่าดึกแล้ว
ก็เลยจอดรถพักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อครับเพจแอดมินเพจบ้านดุงครับ
พยายามจะช่วยเหลือขอร้องให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปหาสามีไหมเดี๋ยวจะช่วย พูดให้ อืม
เธอก็บอกไม่ไม่เอาบอกว่ากลับไปเนี่ยก็เหมือนเดิม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากับสามีแล้วก็พี่สาวตลอดครับ
จะทำดีกับเธอก็ตอนที่แบบเธอมีเงิน
พอเงินหมดก็เหมือนแบบเธอเป็นคนแปลกหน้าอึดอัดมากก็เลยถึงขั้นเนี่ย
คิดสั้นมาแล้วนะแต่พอเห็นหน้าลูกก็โอเคอดทนแต่สุดท้ายเนี่ยครับ
แอดมินบ้านดุงเนี่ยก็พาแม่ลูกคู่นี้ไปที่รีสอร์ทก่อน
ให้เวลาคิดอีกหนึ่งวันนะเผื่อเปลี่ยนใจแต่พอรุ่งเช้าครับ
นางสาววิพาพรก็ยืนยันว่าจะเดินทางไปบ้านญาติที่จังหวัดบึงกาฬครับ
เขาก็เลยช่วยขับรถไปส่งเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ฮะตอนนี้
อย่างนี้หลับไปเลยนะฮะ เออนั่งรถไปดีกว่าถ้าจะไปจริงๆอะนะ
ใช่ครับทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของสามีนะฮะแล้วก็พี่สาว
นางสาววิพาพรที่ตำบลหนองหานจังหวัดอุดรเนี่ย
เขาว่ายังไงบ้างฝั่งนั้นน่ะ อ๋อเหรอ ไม่มีใครอยู่เลยครับ
ไม่เจอใครเลยเพื่อนบ้านบอกว่าคู่นี้ทะเลาะกันแทบทุกวัน
สาเหตุมาจาก ชอบดื่มเหล้านั่นแหละครับอืม อืม โอ้ บางทีก็สุรานั่นแหละเป็นเหตุ
อาจจะมีมากมายหลายเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันแต่เหมือนมีสุราเนี่ย
มันเป็นตัวเร่ง ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ไง ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับมาเรื่องนี้กันบ้างแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันหน่อย
ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งบางครั้งบางคราน้ำใจนักกีฬา ปรบมือ
แสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะงวดนี้คนที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งจากสลากดิจิทัลของทางภาครัฐเนี่ย
เขาถูกตั้งสิบหกใบหาว่าได้เงินเท่าไหร่เก้าสิบหกล้านบาทอุ้ย
เล่า ให้ฟัง และให้ คุณผู้ชม ร่วม อิจฉาไป กับผม รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมพุทธศักราชสองพัน หเออ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานก็มีการประกาศรางวัล มาแล้วอะเนาะ รางวัลที่หนึ่งตาม นี้เลย เลขที่ออกสามเจ็ด ห้า
ไม่ขอพูดไม่ขอย้ำมันจะช้ำใจไปมากกว่านี้ อะทางด้าน
คุณละวรน แสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากรนะฮะท่านเนี่ยใน ฐานะประธาน สลากกินแบ่ง รัฐบาลครับอืม วันนี้เตรียม
เปิดเผยว่าสลากดิจิทัลนะครับที่มีการขายในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ครับทั้งหมดเนี่ยขายไปนะสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นใบอืม
พบว่ามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย
คนเดียวเอง แต่คนเดียวเนี่ยจัดไปแบบเต็มคาราเบล อ่า เออจุกจุก
ก็ตั้งสิบหกใบอะคุณจูด้ง ได้รางวัลที่หนึ่งไปอะโอ้ โอ้โห
ถ้ารวมแล้วก็เก้าสิบหกล้านบาทรางวัลที่หนึ่งใบเท่าไหร่หกล้านบาท
รวมแล้วสิบหกใบเก้าสิบหกล้าน เขาบอกว่าเป็นสถิติใหม่เลยนะ เออ
ที่มีผู้ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลในรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ฮะ
เรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีและขอแสดงความอิจฉาผ่านหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ
อยากถูกบ้างอะเนาะแต่อย่างนี้ครับคนที่ไม่ถูกรางวัลไม่เป็นไรฮะ
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอเพราะว่าสลากดิจิทัลในงวดหน้างวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้
เขาจะเริ่มเปิดขายผ่านแอปเป๋าตังค์นะ ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันที่สองธันวาคมอ๋อ
วันนี้ปะเนี่ยใช่อ่าแล้วก็ขายไปจนกว่าสลากจะหมดฮะ
เอาบอกว่าจะมีการเพิ่มด้วยนะไอ้งวดวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ย
จะมีการเพิ่มสลากดิจิทัลทั้งหมด สิบหกล้านสองแสนสี่หมื่นใบ
ในนั้นมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ เราจะเป็นคนนั้นไหม เฮ้ย อ่า
ไม่รู้เหมือนกันไปลองลุ้นกันดูนะ ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ

เออก็มีความสนุกอยู่ในนั้นเหมือนกันนะ

เห็นเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็อาจจะมีโอกาสก็ได้
ทุกการลงทุนมีการมีความเสี่ยงนะครับ

คุณผู้ชมไปหาอะไรกรอบนุ่มอร่อยทานดีกว่า

ปาต้องโกของดีของเด็ดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
คุณจูด้งคุณผู้ชมครับเคยเห็นปลาท่องโกแบบนี้ไหมเป็นเส้นยาวอย่างนี้
มันไม่เหมือนที่อื่นนะปกติมันจะมาเป็นคู่ใช่ไหมจูด้งใช่คู่แล้วก็เล็กเออ
แต่นี่ดูดูดูโอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกปลาท่องโกแล้ว เรียกอะไรครับ
ปลาตะโก มันทั้งใหญ่ทั้งยาวอะไรขนาดนี้ เนี่ยโอ้โหเอาคุณผู้ชม โอ้โฮ
ถ้าอยากทานร้านนี้ไปให้ถูกร้านนะร้านเขาชื่อว่าปลาท่องโกพ่อใหญ่
ปลาท้องโกของร้านพ่อใหญ่นะเขาบอกว่ามีสองรสชาติฮะมีแบบเค็มกับแบบหวานเฮ้ย
มีแบบหวานด้วยเหรอเขาบอกว่าแบบหวานเนี่ยจะใช้แป้งที่ทำ สาระเป๋าไง
แป้งทำสาระเป๋าเอามาทอดส่วนแบบเค็มก็เป็นแป้งปลาท่องโกปก
เขาหมุนเป็นเกลียวให้มันยาวๆงี้ไงเฮ้ยผมว่าเป็นเกลียวยาวๆนี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ แล้วถามว่าปาท่องโก๋กินกับอะไรถึงจะอร่อย แล้วแต่ นมข้นหวานไหม สังขยาไหมหรือ จะชาและกาแฟได้หมด อืม กินกับอะไรครับ อา เออใช่
แต่ที่สำคัญต้องเอาเข้าปากนะถ้าไม่เข้าปากยังไงก็ไม่อร่อย
คุณผู้ชมครับร้านของพ่อใหญ่จะเปิดในช่วงตีสามนะถึงประมาณสักเจ็ดโมงหรือว่าแปดโมงเช้า
เผลอเจ็ดโมงครึ่งอะ หมดแล้วส่วนรอบเย็นก็ขายด้วยช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มเออ
อุดหนุนกันได้นะครับและขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ภาพสวยแบบนี้จากติ๊กต๊อกของคุณที่ใช้ชื่อว่าเมธาโกครับ
ใช่ครับเห็นแล้วหิวเลยนะครับแหมแบบนี้แหมมาพาไปที่สีสันงานกีฬาสีกันบ้าง
มีงานกีฬาสีก็ต้องมีตัวตึงแต่ตัวตึงนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วง สกิด ยิ้มสะกิดยิ้ม
โอ้โหตัวตึงแห่งสีแดง
โอ้โหดูเอว มีการแหวกด้วยท่าแหวกแหวก

เออมันจริงเลยเนี่ยพี่ทั้งสองข้างหลังเนี่ยยอมแพ้ไปเลยครับ

อีกคนที่มันและตึงไม่แพ้กัน คุณ ใครฮะ
ดูดิฮะ
ใช่ครับนะฮะก็เป็นสีสันกีฬาสีแล้วกันนะฮะ
มีกีฬาสีก็ต้องมีการเต้นแบบนี้นะครับ
พาไปดูเพลงชาติหน่อย
สมัยนี้เด็กเขาบอกว่าเขามีเพลงชาติประจำเด็กเขา

ครับ คุณจูด้งครับ เพลงชาติมันแปลกๆนะครับ ครับ
อะไรอะไรแซดแบดอะไรสักอย่างเนี่ยครับ

ไม่ใช่ซีแซดมันจะมีแต่ซีซาสครับ

คือถ้าฟังให้ดีคุณผู้ชมตอนแรกผมเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่มันเป็นเพลงฮิตที่อยู่ในติ๊กต๊อก

พอเล่นแล้วมันก็ร้องได้เอง

แล้วมานั่งด้วยกันร้องด้วยกันในสไตล์ของเด็ก
เหมือนกลายเป็นว่าร้องเพลงชาติเลยเหรอ กลายเป็นว่า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ดูเรื่องนี้กันบ้าง
ทอนาโดโอ้โหมันมาครั้งนี้สร้างความเดือดร้อนจริง
คุณดูนะลมพัดลมเพแล้วพัดหลังคาปลิวไปแบบนี้
ถามคำเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้ไปดูเรื่องราวต่างประเทศกันบ้างครับ

ถล่มแล้วก็เละอย่างหนักเลยครับ
นี่ครับสำนักข่าวท้องถิ่นของอินเดียครับ

พัดเอาหลังคาของอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ย

มีรายงานว่าบ้านเรือนของประชาชนเนี่ย
ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ
จากกระแสลมแรงของพายุทอนาโดครับ

โดยมีคำสั่งปิดหลายเส้นทางสัญจรนะครับ
เป็นหลักเป็นการชั่วคราวครับ
โดยหัวหน้าสำนักงานจัดการภัยฉุกเฉิน

เปิดเผยว่าพายุฝนฟ้าขนองนะครับ

ยังทำให้เกิดน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร

จังหวัดชวากลางครับ
ได้แก่หมู่บ้านพายูคูลอน

แล้วก็หมู่บ้านเคโบโรโมครับ
บ้านเรือนของประชาชน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนจมอยู่ใต้น้ำครับ

ยังมีรายงานว่าชาวบ้านเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งศพด้วยนะครับขณะที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ด้วยครับ
เนี่ยฮะเอามาให้ดูกันได้เห็นถึงพิษภัยธรรมชาตินะฮะ มนุษย์เรายังไง ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็ยังไม่สามารถเอาชนะภัยธรรมชาติตรงนี้ได้ ครับอะมาเรื่องของการลุ้นกันหน่อยลุ้นบอลโลกให้มัน ใช่น่ากลัว
ก็ต้องมาลุ้นกับไทยรัฐกรุ๊ปของเราครับ โอ้โหรวมมูลค่าคุณผู้ชมเห็นไหมตัวเลขใหญ่ๆ รวมๆแล้วสิบห้าล้านบาทเลยนะ วิธีการง่ายๆสุดคลาสสิกคุณผู้ชมครับ อะไรฮะ โอ้โฮ
ใครถนัดแบบเขียนก็ไปซื้อปรายศนีย์ฮะก็ไปซื้อโปสการ์ดได้กับทางปรายศนีย์
เขาเรียกว่าปรายศนียบัตรนี่ไงแล้วก็เขียนมานะครับว่าคุณคิดว่าทีมไหนชาติไหนจะเป็นแชมป์โลก
ย้ำนิดนึงอย่าเขียนเยอรมนีนะตกรอบไปแล้ว ครับ แต่ถ้าคุณอยากจะส่งแบบใหม่แบบทางแอปพลิเคชัน
ก็เข้าไปกันได้นะครับไปดาวน์โหลดกันนะ
แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับก็สามารถส่งกันได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ
แต่อย่างนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจถึงแม้ว่ารอบแรกจะยังไม่กลุ่ม
เพราะวันนี้เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มอะเนาะ
แต่สามารถส่งได้นะครับถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ย้ำกันถึงเรื่องวันเวลานะเพราะว่าถ้าส่งผิดวันเลยวันแล้วเราก็อดหมดสิทธิ์เลยนะครับ
บอกแบบนี้ว่าแจกใหญ่แจกหนักแบบนี้ยิ่งส่งเยอะ ได้ลุ้นเยอะนะครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าไปดูเรื่องของการสั่งกาแฟดีกว่า
ไหนก็ร้องเพลงนี้แล้วเนาะเขาบอกว่าพ่อหนุ่ม
ดูสิว่าเขาจะได้กาแฟตามที่สั่งหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

มาดูเรื่องของการสั่งกาแฟกันหน่อยดีกว่า

แล้วคุณสั่งกาแฟคุณชอบดื่มแบบไหน?

เป็นกาแฟที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
คำถามเกิดขึ้นสั่งแบบนี้คุณจะได้ดื่มไหมกาแฟ

ผมเอาคาปูนาโอเคครับพี่ผมเอาคาปูนาโอเคครับพี่ มีนิทา
มันมีไหมไอ้กาแฟแบบนี้

มันช่างเงียบสนิทเพราะว่าแม่ค้าเขาไม่ได้เล่นด้วย

มีเรื่องกับแม่ค้าแทนดีกว่า

บางทีก็กะจะทำเป็นคอนเทนต์ขำ
แต่ดูแล้วแม่ค้าเขาไม่ขำด้วยนะ

กาแฟบางชนิดบางอย่างเขาก็เหมาะกับผู้หญิงผู้ชายที่ไม่เหมือนกันนะ
จริง มอคค่าเนี่ยของผู้หญิง เช่นอะไรฮะ
ถ้าจะสั่งผู้ชายต้องต้องบล็อกครับ

วันนี้ลากันไปด้วยคลิปหนูน้อยเต้นในงานแต่งครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาแล้ว

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับ

แชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์